หลังจากมีกรณีของปานเพชรนะครับสรุปแล้วเป็นอย่างไร

โลกออนไลน์นะครับว่า ปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิม

หลังจากที่โดนฟันศอกแล้วก็น็อกคาเวทีในภาพจังหวะนี้นะครับ
ศีรษะกระแทกพื้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพบว่ามีอาการสมองตายแล้วก็เลือดไหลออกไม่
เป็นจำนวนมากล่าสุดครับครอบครัวของทางปานเพชรก็ออกมาชี้
แจ้งว่าอาการล่าสุดตอนนี้นะครับก็ ทางครอบครัวเอง
ก็ปรึกษากับแพทย์ผู้ผ่าตัดแล้วแม่กับภรรยาก็เซ็นยินยอม
นะครับหยุดใช้ยากระตุ้นเพื่อการรักษาแต่ก็ใส่
เครื่องช่วยหายใจอยู่ก็รอปฏิหารอีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่อาการล่าสุดทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีก็สอบถามช่วงสายไป
ปานเพชรมีอาการปอดติดเชื้อเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ